ปิดท้ายมาสามข่าวแล้วข่าวที่สี่
แต่ไม่เกี่ยวกันนะคะวันนี้มีข่าวอื่น
ลีลาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริง
คล้ายแบบน้าแอดหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
ใส่ไหมจ๊ะ ลูกชิ้นใส่ค่ะใส่แล้วก็เกาเหลาหมูตุ๋นไม่ลูกชิ้นหนึ่งแล้วก็บะหมี่หมูตุ๋นหนึ่ง ใส่ แสน ลูกชิ้นใส่ไหม
ข้าเอาเท้าและข้าข้าข้าวข้า

กำลังนั่งหัวเราะอยู่ว่า ถ้าเกิดเราไปซื้อเราหิวมาก ค่ะ
ที่ลวกนานมาก อาจจะดูเพลินจนลืมหิวไง
ที่โชว์ลีลาอยู่นะคะเขาบอกขอน้อง นี่
นี่ต้องยันก่อนนะเวลาหยิบพงหยิบผักใส่

ลีลาลวกก๋วยเตี๋ยวยังดูคล้ายๆกับการโซโล่กีตาร์อีกด้วยนะคะ
ก็เอามาบรรยายค่ะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเพื่อชีวิต
ก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่เฮียเอกวงเวียนใหญ่ถนนเจริญรัฐ
ล่าสุดก็มีผู้เข้าชมคลิปนี้กว่า หนึ่งแสนครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตที่ได้ชมคลิปก็พากันแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นร้านที่มีเอกลักษณ์แล้วก็จุดขายของตัวเอง
ขณะที่อีกส่วนเนี่ยก็มองในเรื่องของความสะอาดนิดนึงนะคะ
บอกว่าโอ้ขณะนี้เฮียเอกค่ะ
เอาเท้าขึ้นมาเหยียบชุดแบบนี้อันตรายต่อสุขอนามัยของลูกค้าหรือเปล่า
คอมเมนต์เขาเขียนว่า
คอมเมนต์เขาเขียนว่าอาจจะทำให้ขนรักแร้ร่วงลงไปในอาหารได้ เฮ้ย
คอมเมนต์เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะคุณผู้ชมก็ว่าคุณพี่มินขำอะไรล่วงหน้า

มีขนรักแร้ ขนรักแร้ร่วง

ใช่เขย่าแขน
โห สุดยอดนะคะ คุณผู้ชมมีความสร้างสรรค์มากชาวเน็ตนะคะ

เฮียเอก นายเอกรินแซ่กวยค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่อยู่ย่านถนนเจริญรัฐค่ะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ
ว่าร้านของตัวเองเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี สองพัน
ตัวเองเนี่ยเป็นรุ่นที่ห้านะคะมารับช่วงต่อในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ
แล้วก็ ยังขำเรื่องขนรักแร้อยู่
นี่แหละค่ะลีลาเราดูไปเรื่อยๆวนลูปไปก็จะรู้จักเฮียเอกกันมากขึ้นนะคะ
ด้วยความที่ตัวเองชื่นชอบวงคาราบาลแล้วก็อยากจะเป็นนักดนตรี
แต่ว่าคิดว่าที่บ้านเนี่ยมีอาชีพขายของ
ก็เลยไม่สามารถทำตามความฝันได้ค่ะ
ก็เลยเอาเพลงคาราบาลนี่แหละมาเปิดผสมผสานกับการขายก๋วยเตี๋ยว
ทุกครั้งที่ตัวเองออกมาขายก๋วยเตี๋ยวก็รู้สึกว่า

ซึ่งก็เรื่องที่หลายคนคอมเมนต์ถามถึงความสะอาด
พ่อค้ารายนี้ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้สกปรกแล้วก็อยากให้ทุกคนมาลอง
ถึงแม้ว่าจะลีลาเยอะก็ตาม แต่ทำมาไม่นาน
ขายเพียงแค่วันละสามชั่วโมงแป๊บเดียวก็ขายหมดแล้ว
เพราะว่าลูกค้าติดในลีลาของเขานั่นเองนะคะ
แล้ววันหนึ่งขายกี่ชาม จะต้องทำท่าแบบนี้ไปกี่ชามอะ
อยาก อยากรู้ว่าถ้าเปลี่ยนเพลง ลีลาจะเปลี่ยนด้วยไหม
จริงค่ะ ต้องรอดูแต่ว่าถือว่าเป็นความฝันแหละ
คือบางครั้งหลายคนก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
ชอบคุณพี่เขานะคือชอบนะเขาก็แบบเปิดเพลง
คือจะบอกว่าอันนี้คือข้อดีที่สะท้อนให้เห็นว่า
บางทีเขาอาจจะอยากเป็นนักร้องหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าบางทีเราสามารถควบรวมความชอบของเราความอยากเป็นของเรา
กับงานที่เราต้องได้รับมอบหมายหรือว่าที่ต้องรับผิดชอบได้คือ
ทำให้งานที่เราทำอยู่มันสนุก

ต้องให้กำลังใจคุณพี่ที่เขาแบบตั้งใจที่แบบเป็นพี่แอดมีเพลงมีท่า
แต่ว่าจริงมันทำให้คนเชื่อว่าคนทานก็จะทานแบบสนุกขึ้น
นี่เขาบอกให้เพิ่มชุดคลุมอนามัยสำหรับทำอาหาร
เปลี่ยนเป็นแขนยาวนิดนึง คุณผู้ ชม ข้างนั้น ไม่ ไม่มี

ถ้าใครแวะไปเจริญรัฐก็ไปเยี่ยมเฮียเอกเขาได้